วันคล้ายวันเกิดลูคัสโปรสกี้นั้นก็อวยพรให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ
หลังเสร็จสิ้นนะครับจากการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ครับ
นำลูกทีมร่วมฉลองวันครบรอบ
วันเกิดนะครับวันคล้ายวันเกิดของธีรทรอายุครบ ยี่สิบแปด ปี
ภายในห้องแต่งตัวอบอุ่นครับท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นครับ สองถึงสาม องศาเซลเซียส
บรรดาเพื่อนนะครับนักเตะของวิเซอร์โกเบก็ช่วยเหลือเจ้าอุ้มในการปรับตัว
รวมถึงให้คำแนะนำในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดี
ลูคัสโบรอฟสกี้ครับอดีตผู้เล่นทีมชาติเยอรมนีในชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ นะครับ
หนึ่งในผู้ร่วมทีมใหม่ ก็กอดคอนะครับถ่ายรูปกับธีรทรอย่างเป็นกันเองนะครับ
ต้อนรับน้องหน่อยครับแล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับทางธีราทรผ่านทางอินสตาแกรมแล้วก็ติด
แท็กถึงแบ็คซ้ายทีมชาติไทยด้วยซึ่งธีรทรก็ลงซ้อมทีมเดียวกับโพดอฟสกี้นะครับ
รู้สึกปลื้มใจและยืนยันว่าจะไม่ยอมแพ้กับการค้าแข้งในเจลีกครับ
เดอร์ฟิลบุกไปชนะเบอร์มิงแฮม สี่ต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษหลังเสมอ หนึ่งหนึ่ง ในเวลา เก้าสิบ นาที
แล้วก็สวอนซีถล่มอาร์นอตเคาน์ตี้แบบเละเทะเลยนะครับแปดต่อหนึ่งเข้ารอบห้าไปพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ